เช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะคะช่วงนี้ดูเหตุระทึก
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเป็นแท็กซี่สีชมพูค่ะ
เข้าไปเติมแก๊สหลังจากนั้นออกมาเกิดไฟลุกท่วมทั้งคันนะคะ
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
นี่เป็นเหตุไฟไหม้แท็กซี่สีชมพูค่ะ
เลข ทะเบียน ททหาร สฤษีแปดแปดสี่สอง กรุงเทพค่ะ จอดอยู่ริมถนนหน้านิคมลาดกระบังกรุงเทพเนี่ยนะคะ เพลิงแรงมากและติดกับเสาไฟและก็สายไฟนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งเหตุเข้าไปฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาสิบนาทีเพลิงสงบลงค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่ารถแท็กซี่ถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งคันแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนขับรถแท็กซี่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเข้าไปเติมแก๊สในปั๊มเติมเสร็จปุ๊บ
ขับรถออกมาตามผู้โดยสารตามหาผู้โดยสารตามท้องถนนทั่วไปนี่นะคะ
แต่ช่วงที่วิ่งอยู่เครื่องยนต์มันเกิดมีปัญหาก็เลยจอดรถชิดข้างทาง
ลงไปตรวจเช็คจู่ช่วงนั้นแหละค่ะเกิดประกายไฟหน้ารถแล้วก็มีเพลิงตามมาเลย
ตอนนั้นเองไม่มีผู้โดยสารเขาบอกเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ